คุณจอมขวัญแล้วก็ท่านผู้ฟังทางบ้าน

ทองครับ ไปพบคุณภัทราวดี

แล้วก็พนักงานเดินรถนะครับคนขับรถนะครับ
กระเป๋าที่พักอยู่ในอยู่ในแคมป์คนงานนะครับ

แล้วก็ได้โฟนอินคุยกับนายจ้างนะครับ
ก็มีความเข้าใจที่ดีต่อกัน
แล้วก็นัดพบกันพบตัวกันเลยอีกครั้งในวันอังคารที่ห้าครับ

เจ้าหน้าที่จะเชิญในจ้างลูกจ้างมาคุยกัน
มีเหตุข้องใจอะไรกันก็เคลียร์กันวันนั้นพร้อมพนักงานเจ้าหน้าที่ครับ
ยืนยันครับเรียบร้อยครับคุณจอมขวัญครับ
ถ้าสมมุติเราฟังจากข้อมูลของทางฝั่งพนักงานเนี่ยนะคะ
เท่ากับว่าเราเราเข้าใจถูกต้องไหมคะรองโฆษกว่า
ตกลงพนักงานของหนึ่งสองเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งศูนย์ยังไง
ต้องได้สิทธิ์จากประกันสังคมแน่ถูกไหมคะ

ไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุที่ลาออกนะครับหรือเลิกจ้าง

แล้วน้องผมเอาแบบฟอร์มไปให้ยื่น

ก็คือว่างงานไม่ว่าจะเป็นการลาออกหรือว่าถูกเลิก
เลิกจ้างก็แล้วแต่อันนี้ไม่มีปัญหาจบไป

ทีนี้เรียนถามเพิ่มเติมค่ะ
เรียนถามใน Twitter ส่วนตัวนะคะแล้วก็
จริงแล้วก่อนหน้านี้คนที่สังกัดประกันสังคม

คือแปะมาเยอะมากว่ามีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้

ที่พูดถึงเยอะที่สุดก็คือว่า
คนจำนวนไม่น้อยลงทะเบียนใช้สิทธิ
ตั้งแต่มีนาคมนะคะมีนาคม

ภายในเดือนเมษายนจนถึงตอนนี้นะคะขึ้น

พฤษภาคมยังไม่ได้เงียบไม่รู้จะติดต่อใครไปทางไหนต่อ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นคะรองโฆษกครับผม
โอเคครับต้องขออนุญาตเรียนทางคุณจอมขวัญแล้วก็ท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับ
ขออนุญาตทำความเข้าใจขออนุญาตเห็นใจสำนักงานประกันสังคมด้วยครับ
เนื่องจากสำนักงานประกันสังคมเงินที่จ่ายให้ที่ท่านขึ้นทะเบียนกันเนี่ย
เรียกว่าเงินประกันการว่างงานโอเคครับเป็นเรื่องเนื่องจากเหตุสุดวิสัย
เราก็ได้มีการปรับปรุงกระบวนการในการดำเนินการเพราะฉะนั้นการดำเนินการที่ผ่านมา
จะต้องไปขึ้นทะเบียนทั้งนายจ้างลูกจ้างจะต้องรายงานตัว
จะต้องโน่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดวันนี้เราลดขั้นตอนลงนะครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เร็วขึ้นผมขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับ
จุดหนึ่ง ล้านคนเนี่ยคุณจอมขวัญครับ
เราเราอนุมัติเรียบร้อยแล้วเนี่ยสามแสนสองหมื่นหกพันกว่า
กว่าลายนะครับนะครับเงินหนึ่งพันกว่าล้านเนี่ยโอนเข้าบัญชีวันที่สี่นี้แน่นอน

การประกันสังคมเนี่ยเรามีเงินของในจ้างส่วนหนึ่ง

ระบบมันก็เลยถูกออกแบบมาว่า
นายจ้างต้องแจ้งด้วยนะว่าลูกจ้างเนี่ยออกแล้วนะครับ
นะครับ ลูกจ้างก็ต้องมาขึ้นทะเบียนว่าเขาเออเขาเขาออกแล้วเขาไม่มีงานทำแล้วนะครับ
ทีนี้เรียนขออนุญาตขออนุญาตแจ้งท่านรองโฆษกนิดเดียวค่ะ
คือทีนี้ประเด็นนี้มันเคยมีข่าวมาในช่วงนี้เนี่ยนะคะ
ที่บอกว่านายจ้างเนี่ยก็ไม่ได้มาแจ้ง
พอไม่ได้มาแจ้งประกันสังคมก็เท่ากับว่าขั้นตอนมันยังไม่ครบ

แจ้งทำไมจะไม่แจ้งแจ้งแล้ว

ถามคือ โอเค อ่าเชิญท่านค่ะ ครับครับ
คำถามคือตอนนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนเนี่ยนะครับ
วันนี้วันเมื่อวานนี้วันนี้เนี่ยผมขออนุญาตนำเรียนข้อมูลเพิ่มเติมเลยว่า
เรามีการเร่งระดมช่วยกันทำงานในการบันทึกข้อมูลลงไปในการวินิจฉัยสั่งจ่าย
นะครับน่าจะได้ประมาณสี่แสนรายนะครับจากสามแสน
สามแสนสองเป็นสี่แสนรายนะครับเป็นนะครับนอกจากนั้นยังมีอยู่
เหลืออยู่ที่รอในจ้างรับรองจะประมาณห้าแสนรายครับซึ่งตรงนี้ก็ได้มีการแก้ปัญหาแล้วด้วยนะครับ
วันนี้มีการประชุมร่วมกันครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ท่านได้มอบท่านเลขารัฐมนตรีประชุมกับอธิบดีทุกคนท่านปลัดกระทรวงครับนะครับ
ให้ห้าหน่วยงานที่สำนักที่กระทรวงแรงงานที่อยู่ในทั่วประเทศเนี่ยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานแรงงานจังหวัดจัดหางานจังหวัดสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัด
พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดให้ช่วยกันร่วมกัน
วันนี้บ่ายสามเขาประชุมกันเสร็จเรียบร้อยทุกจังหวัดทั่วประเทศครับ
จะออกติดตามในจ้างเลยถ้าเปิดติดตามทางโทรศัพท์ไม่ได้
ทางแบงค์ได้ก็จะออกไปติดตามให้ในจ้างยื่นให้ครับ
โฆษกคะที่ท่านบอกว่านับตั้งแต่ที่เกิดโควิดมา
แล้วก็ยื่นมาเรื่องกรณีว่างงานประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนคนเนี่ย
หนึ่งล้านหนึ่งแสนคนเนี่ยเข้าลักษณะเหตุสุดวิสัยเนี่ย
กี่แสนคนแล้วเป็นลักษณะของผลกระทบจากเศรษฐกิจกี่แสนคนคะ
เอ่อที่ยื่นเข้ามาตรงนี้นะครับที่เป็นเหตุสุดวิสัยกับ
เอ่อถ้าเป็นแยกเป็นสองประเด็นเนี่ยเราเราเราไม่ได้
ผมไม่ได้แยกไว้ในมือเลยท่าน ไม่เป็นไรงั้นงั้นที่ฉันถาม
ไม่เป็นไรค่ะท่านเดี๋ยวเราติดตามกันเรื่อย
ทีนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนเนี่ยนะคะมันมันจะมีหลายแบบใช่ไหมคะ
สรุปแบบนี้ค่ะท่านเดี๋ยวคนจะได้เข้าใจตรงกัน
คือว่ามันจะมีทั้งแบบที่ไม่ได้เกี่ยวกับโควิดอะไรเลยนะคะ
เป็นลักษณะของการว่างงานเดิมก็คือลาออกลาออกเนี่ยก็จะเพิ่มให้เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ อ่าแล้วก็ถูกเลิกจ้างก็คือจะเพิ่มให้เป็นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ใช่ครับ อ่าและทีนี้ของใหม่ที่เข้ามาเนี่ยค่ะที่บอกเหตุสุดวิสัยนะคะคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นรัฐสั่งให้นายจ้างหยุดนะคะหรือว่าหยุดเองนะคะหรือว่าในกรณีเรื่องของการกักตัวสิบสี่วัน
อันนี้ก็เข้าที่ประกันสังคมถูกนะคะทีนี้ ถูกต้องครับถูกต้อง
ที่ที่บอกว่าอนุมัติไปแล้วประมาณสามแสนกว่าคนลูกจ้างเนี่ยนะคะเงินประมาณพันล้านบาทเนี่ย
สี่พฤษภาคมเห็นเงินในบัญชีตัวเองแน่นะคะท่าน เหลือ แน่นอนครับผม
เหลือประมาณเหลือประมาณห้าแสนรายที่ต้องรอในจ้างรับรอง
ซึ่งเดี๋ยวเปิดมาสัปดาห์หน้าประกันสังคมแล้วก็หน่วยงานที่ใกล้ชิดเกี่ยวข้องจะลงพื้นที่ตามตัวในจ้างให้นะคะ ลงจะ
จะเริ่มดำเนินการตั้งแต่พรุ่งนี้วันหยุดเลยครับเรา
ในส่วนของการบันทึกก็มีการบันทึกกันในวันหยุดด้วยครับ
ยืนยันครับ อ๋อได้ได้ท่านรองโฆษกคะ

เนื่องจากนายจ้างที่มีอยู่ในระบบประกันสังคมเนี่ย ยังไงคะ

คน เพราะฉะนั้นตรงนี้ความเข้าใจความอาจจะการติดต่อสื่อสาร

ยังไงจะทำงานกันเต็มที่ทั้งกระทรวงแรงงานครับ
ยืนยันครับจอมขวัญครับ ค่ะมีได้ค่ะเดี๋ยวดิฉันช่วยท่านอีกแรงหนึ่งนะคะช่วยตามเฉยๆนะคะท่าน ยังไงขอบคุณ รองโฆษกนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี ขอบพระคุณ ครับช่วย ประชาสัมพันธ์ให้ด้วยขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดี